ช่วงวันหยุดยาวแบบนี้เนี่ยนะคะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการชัดทันข่าวอยู่เนี่ย
มีสถานที่ท่องเที่ยวไหนที่ได้ไปเที่ยวด้วยได้ทำบุญด้วย
ส่งไลน์เข้ามาบอกได้เลยนะคะจะได้เป็นอีกไอเดียหนึ่ง
เอางี้มาเริ่มต้นที่ดิฉันก่อนเลย
ดิฉันอยากชวนคุณผู้ชมไปที่นครพนมค่ะ

ก็มีทั้งประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มีคนไทยแห่ไปท่องเที่ยวกันอย่างคึกคัก
ทำให้การค้าตามแนวชายแดนก็ดูคลึกคลื้นนะคะ
ช่วงวันมาคบูชาคาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่าวันละสิบล้านบาท
บอกว่ามีคนทั้งไทยแล้วก็จากที่ลาวเข้ามาเป็นแสนต่อวัน
ก็นักท่องเที่ยวทั้งทางจากลาวนักท่องเที่ยวชาวไทยเองก็เดินทางมาท่องเที่ยว
รวมถึงทำบุญภายในงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนม
ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ที่ทางจังหวัดนครพนมจัดขึ้นมา
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ไปจนถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
วันอังคารนะคุณยังคงไปเที่ยวกันได้
โดยเฉพาะเลยก็คือช่วงหยุดสุดสัปดาห์
ต่อเนื่องวันมาคบูชาในวันจันนี้นะคะ
ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนคน
เพราะว่าชาวอีสานเชื่อว่างานนามัศกาลองค์พระธาตุพนม
ถือเป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์ที่จะได้มีโอกาสทำบุญบูชาพระอุรังคธาตุ
หรือว่ากระดูกส่วนหน้าส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้านะคะ
ปีมีครั้งเดียวเมื่อตายไปแล้ว

ขณะที่บริเวณตลาดชายแดนจุดผ่อนปลนไทยลาว

ก็มีประชาชนชาวลาวนั่งเรือโดยสารข้ามฟาก
เดินทางมาท่องเที่ยวค่ะมาทำบุญที่ฝั่งไทยเป็นจำนวนมาก
ทางอำเภอธาตุพนมก็ผ่อนผันเป็นกรณีพิเศษให้กับชาวลาว

ตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่มค่ะ

แล้วก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ

ข้ามไปร่วมงานบุญประเพณีของฝั่งลาว
ที่มีการจัดงานควบคู่กันไปกับการนามัศกาลองค์พระธาตุพนม
ก็ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจการค้า
รวมถึงการท่องเที่ยวตามแนวชายแดน
ว่าจะมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าวันละสิบล้านบาทโอ้โห
ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ